ท่านผู้ชมครับมีครอบครัวหนึ่งอยู่ที่นครปฐมนะฮะ
ลูกสาวเขาอยากให้หมอปลาเนี่ยไปช่วยดูคุณแม่ให้หน่อย
คุณแม่อายุหกสิบเก้าปีแล้วชื่อคุณยายเสี่ยม

เขาบอกคุณยายสะเอี่ยมแกเป็นอมภาษณ์ครึ่งซีกนะ
แต่มีอาการแปลกเหมือนกับถูกผีสิงผีเข้า
ส่งเสียงกรีดร้องอยู่ตลอดเวลา ทำท่าทำทางเหมือนจะหนีออกจากบ้านทุกวันนะฮะ
แกบอกบ้านร้อนเหมือนไฟ ไปดูคลิปก่อนนะฮะ

แคร่หน้าบ้าน ให้แกเปลี่ยนบรรยากาศ มันก็เหมือนกับตอนแกอยู่ในห้องฮะ ไม่ใช่ว่าตอนให้อยู่ในห้องแล้วแกจะออกจากห้องแล้ว เคาะประตูจะให้เปิดให้ นี่มาอยู่ที่โล่งๆแกก็เป็นอย่างนี้ แล้วแกบอกให้เปิดเหมือนกันเหรอคะ เนี่ย คือลูกๆกับคนในครอบครัวก็เลยกังวลว่าเอ๊ะแกเป็นอะไร ถูกผีสิงหรือผีจะเอาไปอยู่ด้วยหรือเปล่า เดิมบ้าน
ตอนนี้มาอยู่กับลูกที่นครปฐมก็เลยอยากให้หมอปลามาช่วยดูให้หน่อย
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับที่บ้านของคุณยายเสี่ยมนะฮะ
คุณยายอายุหกสิบเก้าปีนี่บ้านอยู่กำแพงแสนนครปฐม
บ้านก็ใหญ่โตที่ทางก็เยอะเลย
นี่คุณยายสะเอี่ยมไปถึงก็นั่งคุยกับบอมจับไม้จับมือร้องห่มร้องไห้ อยู่ที่แคร่หน้าบ้าน แต่จับใจความไม่ได้นะฮะ
บอมบอกผมก็พยายามจะ คุยกับยายว่าเออคุณยายแกเป็นอะไร แกมีอะไรทุกข์อยู่ในใจหรือเปล่า แต่ก็จับใจความไม่ได้ อืม
ต้องบอกให้คุณยายใจเย็นนะค่อยพูด
จนเริ่มพอจะจับใจความได้บ้างบอมอภิวัตบอกว่าคุณยายเสเอี่ยมแกบอกแกอยากกลับไปอยู่บ้านที่บึงกาฬ ไม่อยากอยู่ที่นี่นะที่กำแพงแสนนครปฐมเนี่ย
แกยืนยันว่าแกปกติดีไม่มีอะไรสิ่งร่างทั้งสิ้น
ไม่เคยไปรับขันอะไรที่ไหนยังไงด้วย นี่ฮะขาแข้งแกนะ

พอบอมถามว่าทำไมไม่อยากอยู่ที่นี่ละยาย
แกบอกลูกชอบทำร้ายแก
อันนี้คุณยายแกบอกกับคุณบอมอภิวัตนะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้ก็ต้องถามลูกหน่อยนะ

เพราะลูกเนี่ยเป็นคนส่งคลิปไปให้หมอปลานะ
ส่งคลิปมาให้เนี่ยทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป

ยืนยันกับทีมข่าวของเราว่า

ไม่มีใครเคยทำร้ายแม่เลย

ก่อนหน้านี้แม่เคยอยู่บ้านที่อำเภอโซ่พิสัย
จังหวัดบึงการแม่ก็ปกติดี

แม่ป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ

ขยับขยื่นอะไรไม่ได้เลยเนี่ยจะสั่นอย่างนี้
แล้วก็เริ่มมีอาการแปลกนะบอกว่าเห็นวิญญาณญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้ว
มายืนอยู่รอบตัวแกบอกจะเอาไปอยู่ด้วยกรีดร้องโวยวาย
บางทีเนี่ยแกดิ้นทุลนทุลายเหมือนกับแกจะคลานออกจากบ้านกลางดึก
ตัวลูกสาวกับญาติญาติต้องช่วยกันจับเอาไว้พาไปหาหมอหมอก็บอกอาการปกติ
แต่ว่ามาอยู่ที่บ้านเนี่ยอาการมันหนักขึ้นกว่าเดิม
แล้วอยู่ที่บึงการไม่มีคนดูแลด้วยนี่คุณเสงี่ยมลูกสาวของคุณยายเสี่ยม
ก็เลยต้องพาแม่มาอยู่ด้วยที่นครปฐม กะว่าเดี๋ยวรักษาตัวหายดีแล้วเนี่ย
ถึงจะส่งกลับไปอยู่บ้านที่บึงการเหมือนเดิมแต่พอมาอยู่ที่นี่เอ้าหนักกว่าเดิมอีก ค่ะ
กรีดร้องดิ้นโวยวาย จะกลับบึงการอย่างเดียว บางครั้งบอกให้ปล่อยกูอย่าขังกูอะไรร้อนอะไรก็ว่ากันไป
บอกเนี่ยมันร้อนไปหมด ญาติสองสามคนต้องช่วยกันจับบางทีสู้แรงไม่ไหวก็มี
ลูกสาวบอกว่าคิดว่าที่แม่เป็นแบบนี้เนี่ย สงสัยจะมีอะไรมาสิงร่างแม่
ไม่รู้ว่าแม่เคยไปทำอะไรมาหรือเปล่าอย่างเช่นรับขันรับของ เพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่กับแม่ตลอด
นิมนต์พระมาพรมน้ำมนต์รดน้ำมนต์ให้แม่นะพระบอกว่าแม่มีอาการแบบนี้
เพราะมีวิญญาณเนี่ยตามมาอยู่ด้วย สุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงจริง
เลยอยากพึ่งหมอปลามือปราบสัมภเวษีให้ช่วยมาดูแม่ให้หน่อย
ถามว่าเป็นใครมาทำอะไรยากกูไม่มองตานี่หันหลบเออตาขวางหลบไปทางอื่นไม่ยอมสบตาเลย
ไม่เหมือนคนปกติไม่เหมือนคนป่วย
ก็อยากให้หมอปลาเขาเข้า
อยากให้แกมาช่วยดูให้ดูให้หน่อยไงว่ามีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้สบายใจถ้าไม่มีอะไรเราก็จะไปรักษาทางนี้ต่อ
มีหลานชายของคุณยายเสี่ยมนะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปีนะน้องเขาเล่าให้เราฟังนะครับนี่ฮะ
คือแต่เขาเป็นหลานย่านะ ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าตอนที่ คุณยายเสี่ยม
เรียกคุณยายเสี่ยมกันแล้วกันแต่ก็เป็นหลานย่านะครับ
ตอนที่คุณยายเสี่ยมอยู่บ้านที่บึงการเนี่ยน้องเขาก็ต้องช่วยไปดูแล
พอไปถึงก็ตัดสินใจกางเต็นท์ที่ลานหน้าบ้านนอนกับลูกพี่ลูกน้องอีกคนนึง
เขาบอกพอตกดึกเนี่ยเขาเห็นผีผู้ชายแก่สวมชุดขาว
เอาใบหน้ามาแนบกับมุ้ง ของเต็นท์ แล้วสยะยิ้มให้ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ
ยังมีผีหญิงสาวอีกคนนึงสวมชุดขาวนะเดินเข้ามาเกาะมาลูบขาของน้องเขา
ลูกพี่ลูกน้องที่นอนด้วยกันก็เห็นเหมือนกัน
ตัวคุณยายเสี่ยมก็บอกเห็นวิญญาณคนแก่มาเรียกอยู่หน้าบ้านให้ไปหา
เขาบอกเขาอยู่ดูแลย่าได้เดือนนึง ตัดสินใจ พาย่ามาอยู่บ้านที่นครปฐมดีกว่า
เพราะอยู่บ้านที่บึงการกลัวผี พอมาอยู่ที่นี่กลายเป็นว่าอาการหนักกว่าเดิม
บางคืนไปนอนเป็นเพื่อนเนี่ยก็ยังเห็นอยู่มีผู้หญิงมานั่งยองจ้องหน้า
กลัวไปด้วยน้องเขาบอกผมกลัวผมจะเป็นเหมือนย่า

ถามว่าเอาเคยพาคุณยายเสี่ยมแกไปโรงพยาบาลบ้างไหมเนี่ย
หลังจากเกิดอาการเส้นเลือดในสมองตีบจนอมภาษณ์อมพลึกอมพาตครึ่งซีกเนี่ย
เขาบอกเขาเคยพาไปนะพาไปหาหมอโรงพยาบาลสามแห่ง
รักษาอาการตรงนี้รักษายังไงก็ไม่หาย
แล้วเวลาที่ ย่าไปเจอคนแปลกหน้าไปโรงพยาบาลเจอหมอเจอเจ้าหน้าที่เจอพยาบาล
อาการปกติ กลับมาอยู่บ้านเอาเป็นอีกแล้ว
เลยไม่รู้จะทำยังไงเลยอยากให้หมอปลามาช่วยดูให้หน่อย
คืออยากจะรู้ว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอาการข้างเคียงของเส้นเลือดในสมองตีบ
อาการทางจิตหรือเป็นเรื่องผีสิงอะไรจริง
แต่ว่าถ้าข้างนอกไม่เป็นไรแล้วเป็นแต่ที่บ้านอันนี้ก็แปลกนะคะ
ก็เนี่ยเขาเลยอยากให้หมอปลามาดูไงถ้าหมอปลามาดูแล้วบอกโอ้ยไม่มีอะไรเลยที่บ้าน
รอบตัวอะไรก็ไม่มีเอามันจะได้เคลียร์ไปว่าไม่มีเรื่องของพูดผีวิญญาณ
เพราะว่ามันคิดได้ทั้งสองทางอยู่แล้วสำหรับหนูเพราะทั้งทางจิตของแกแล้วก็ทางไสยศาสตร์ คือ เหตุผล อะไรคิดว่า นี่ไม่ใช่ย่าละมีอาการ ครับเคยเรียกหลวงพ่อมาดูนะครับ หลวงพ่อบอกว่ามาตามีตามมาอยู่ ใช่ ก็คือคนป่วยอย่างเงี้ยเขาก็จะมาซ้ำ คนป่วยเขา ก็จะซ้ำ หรอมี วิญญาณตามอยู่ อืมแล้วพอตอนแกมีอาการแปลกๆเคยถามไหมว่าเป็นใครยังไง เคยแต่เขาไม่เคยตอบหนูเขาจะหันหน้าเบี่ยงหนีสมมุติว่าหนูถามเขายังเขาจะหันหน้า
แล้วก็ลบหน้าอย่างนี้เวลานั่งเขาจะก้มหน้า
ตอนนี้ถ้าดูจากคลิปยังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณยายเสี่ยมคืออะไร
เป็นเรื่องของจิตใจหรือว่าเรื่องของผีสิงหรือว่าอาการป่วยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปช่วยเหลือจะไปดูอาการให้
ที่นครปฐมที่บ้านของคุณยายที่อยู่กับลูก

เดี๋ยวพรุ่งนี้ ช่วงเย็นๆน่ะ ผมจะลงพื้นที่ไปพิสูจน์
ว่าใช่ผีหรือเกิดจากโรคที่คุณยายเป็น

ถ้ามันเกิดเป็นผีมาอยู่ในตัวคุณยายจริงๆเนี่ย
สเนี้ยกลัวว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ย
คุณยายจะอยู่กับเราไม่ได้
ก็คอยติดตามในข่าวนะครับพรุ่งนี้หมอปลาลงพื้นที่